ส่งกำลังใจให้กับคนในวงการอย่างต่อเนื่องนะคะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่อาการยังน่าเป็นห่วงมากๆก็คือนักคอมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแต่ในขณะเดียวกันก็มีดาราอีกหลายคนนะคะที่ทยอยกลับบ้านแล้วอย่างหนุ่มแบงค์ทิติเองเนี่ยค่ะเขาก็โพสต์ใน ไอ จี Story นะคะเป็นภาพของตัวเองแล้วก็เขียนข้อความบอกว่ากลับบ้านแล้วครับ
ก็ดีใจที่หายแล้วนะคะตอนนี้ต่อกันที่อีกหนึ่งคนนะคะ
ตั้งใจจะบริจาคพลาสมาเพื่อหวังจะช่วยผู้ป่วยโควิดคนอื่น
เขียนข้อความนะคะว่าความตั้งใจพอร่างกายแข็งแรงแล้ว
หลังจากนี้สิบสี่วันจะขอบริจาคพลาสมาของตัวเอง
เพื่อช่วยผู้ป่วยโควิดท่านอื่นช่วยยับยั้งไม่ให้ปอดอักเสบอย่างรุนแรงได้ค่ะ
อยากชวนผู้ป่วยผู้ที่เคยป่วยโควิดทุกท่านที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ดูข้อมูลการลงทะเบียนบริจาคได้ที่ศูนย์โลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทยนะคะ
เช่นเดียวกันกับคุณชายอดำค่ะที่ได้โพสต์เฟซบุ๊ก
เขียนข้อความว่าผมจะเอาพลาสมาผมไปให้ใครได้บ้างครับ
ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนนะคะเข้ามาให้ข้อมูล
จากนั้นคุณชายอดำก็ได้โพสต์รูปที่เป็นข้อมูลโครงการบริจาคพลาสมาช่วยชาติรอบสอง
กับสภากาชาติพร้อมขอบคุณหลายสำนักนะคะหลายคนสำหรับข้อมูล
ตอนนี้เจ้าตัวต้องรออีกยี่สิบแปดวันคือนับจากวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
ถึงจะสามารถส่งพลาสมาได้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขออนุโมทนาบุญไปกับน้ำใจอันดีงามในครั้งนี้ด้วย
คือจริงต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า

ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความช่วยเหลือสังคมตอนนี้เยอะมากแล้วก็หลากหลายรูปแบบนะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าคนเนี่ยที่ช่วยเหลือกันนะก็มีมากมายเลยในสังคมนะคะ
คนในวงการบันเทิงเองเนี่ยก็ไม่ทิ้งกันนะ
ก็มีการช่วยเหลือสังคมไทยเหมือนกันค่ะ